ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูหน้าตาของเศรษฐีใหม่กันหน่อย
รับกันเละเลยครับหกล้านบ้างสิบสองล้านบ้าง

อยู่อุบลขอนแก่นกันได้กันไปแหมดีใจด้วย

เริ่มดูที่อุดรธานีคุณผู้ชมอุดรธานีเป็นนายผ่องศรีจันมณีนะ
เขาเป็นโฟร์แมนคุณผู้ชมนะญาติญาติพอรู้ข่าวก็ไปแสดงความยินดีครับ
นายผ่องศรีจันมณีอายุสี่สิบแปดปีนะเป็นชาวอำเภอบ้านผืออยู่ที่อุดรธานีครับ
ก็กลายเป็นเศรษฐีใหม่เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดสิบหกพฤษภาคมก็อย่างที่ทราบดีว่าเลขเก้าหกสองห้าสองหก
ได้ไปอีกหกพันกว่าบาทนะครับนายผ่องศรีเขาบอกว่าเป็นโฟร์แมนคุมงานก่อสร้าง
อยู่ที่จันทบุรีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาไปบน
บนขอโชคที่วัดเจ้าหลาวครับเพื่อต้องการจะปลดหนี้สามล้านที่มี
แล้วก็ฝันฝันเห็นเห็นอาของภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยมาบอกให้ซื้อเลขหน่อยสิ
ซื้อเลขปีพศปีนี้นะฮะแต่เขาพอไปหาดูมันไม่มีสองห้าหก
มันมีแต่สองห้าสองหกเขาก็เลยซื้อนะฮะกระทั่งอ้าวมันถูกนะครับ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวอีกสามใบก็นำไปขึ้นเงินบอกว่าจะนำไปทำบุญให้กับพี่ชาย
ซึ่งบวชอยู่ที่วัดโพศีวิลัยสองใบและอีกหนึ่งใบนั้นจะมอบให้กับตำรวจภูทรกลางใหญ่ที่ช่วย
ให้เป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟโรงพักแล้วกันนะครับ
ส่วนเงินรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทจะแบ่งไปใช้หนี้ทำบุญแล้วก็เป็นทุนให้กับลูกสาวคนเล็ก
รวมทั้งแบ่งไปเป็นทุนการสร้างตัวเพราะว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้านเกิดและไม่อยากจะไปอยู่ต่างถิ่นและ
เพราะว่าแม่ก็แก่มากแล้วนะครับก็ยินดีด้วยลายนี้รับไปหกล้านกับอีกหกพันนะครับ
ต่อกันที่อุบลราชธานีเลยนะคะที่อำเภอกุฎข้าวปุ้นค่ะ
นี่พระเคนถาดาวันวัยหกสิบปีพระวัดแก้งกกก่อถูกลอตเตอรี่ค่ะ
เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมสองใบด้วยนะคะเป็นเงินรางวัลสิบสองล้านบาท
ก็มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ทีมข่าวเนี่ยก็พยายามจะขอสัมภาษณ์แล้วค่ะแต่หลวงพ่อนั้นปฏิเสธบอกไม่อยากเป็นข่าว
ขณะเดียวกันชาวเน็ตในโลกโซเชียลแล้วก็บรรดายญาติโยมที่รู้จักหลวงพ่อ
ก็ร่วมแสดงความยินดีขอถ่ายรูปกับหลวงพ่อ
แล้วก็ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเพื่อแชร์ลงเฟซบุ๊กด้วย

คนอีสานยังเฮงต่อเนื่องครับไปที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นี่นายเฉลิมเกตะคุอายุหกสิบห้าปี
ก็เป็นคนดวงเห็งเหมือนกันถูกรางวัลที่หนึ่งลายนี้ได้สองใบก็ไปสิบสองล้านเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าเขาซื้อสลากมาจากแม่ค้าที่ปั่นจักรยานไม่ได้ขายนี่แหละ
แล้วขอให้เขาช่วยซื้อเพราะว่าเขาขายไม่หมด
แล้วมันเหลือชุดอันนี้พอดีเลยเก้าหกสองสองห้าหกสามใบ
แต่แต่มีเงินติดตัวแค่สองร้อยบาทก็เลยขอซื้อมาสองใบ
อีกใบหนึ่งไม่รู้ใครได้ไปน่าจะเป็นแม่ค้าแหละนะ
พอรู้ตัวว่าถูกรางวัลก็ดีใจสุดขีด
จากนี้ไปบอกว่าเดี๋ยวต้องวางแผนเรื่องของการใช้เงินอย่างดีนะครับ
ส่วนที่ชัยภูมิค่ะนายปรเมฆบัวนุภาพวัยสี่สิบเอ็ดปี
ก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเหมือนกัน
คนนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาทค่ะ
นายปรเมฆเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถตู้สายชายภูมิขอนแก่น
วันก่อนไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มซัสโก้ริมถนนนิเวศรัฐนะคะ
ก็ซื้อสลากเอาไว้ลุ้นโชคเผื่อเนอะเผื่อจะได้
ส่วนตัวเนี่ยชอบเลขท้ายห้าสองหกอยู่แล้ว
ซื้อประจำอะค่ะแล้วก็มาถูกรางวัลจริงด้วย

บอกจะเอาเงินรางวัลนี้ไปใช้หนี้ให้พ่อแม่
แล้วถ้าเงินมันเหลือเนี่ยก็ค่อยเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคต

ทั้งอุดร ขอนแก่นอุบลนะฮะโคราชก็มีชัยภูมิก็มี อุบล
เอาขอนแก่นเนี่ยเขามีการแชร์ภาพผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งผ่านสื่อโซเชียลกัน
ข้อความแฮสแท็กเศรษฐีใหม่แฮสแท็กคนขอนแก่นดวงเฮง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้าน
เป็นเจ้าหน้าที่สวนหัวใจดีใจด้วยนะครับ
พอมีข่าวก็ไปตรวจสอบที่ศูนย์หัวใจศิริกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

เศรษฐีใหม่คนนี้คือนางหนูการชัยสิงห์เหนือเป็นพนักงานการแพทย์นะฮะ
รีบกลับบ้านไปหาครอบครัวเลยอยากกลับบ้านแล้ว

นะฮะนอกจากนี้ยังมีคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งอีกสองราย
คือนางสาวจันทิมาล่าทุมอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอศรีชมพูได้ไปหกล้าน
ก็ลงบันทึกประจำวันแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยข้อมูลใดนะครับไม่อยากให้คนรู้จักอะไรมาก
สำนักงานก่อสร้างชนรับประทานได้เงินไปหกล้านเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็นำสลากไปขึ้นเงินตามขั้นตอนเรียบร้อย
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับ
อะยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนนะฮะ
งวดนี้อีสานกวาดเรียบนะครับ